ไปดูเรื่องในวัดกันหน่อยค่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่า
โกลหนเลยนะคะที่วัดมหาพฤทธารามวรวิหารที่เขตบางรักในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปเรียกร้องนะคะบอกว่าขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าวัดดังกล่าว
วัดนี้ค่ะถูกครอบงำจากชายชุดดำกลุ่มหนึ่งนะคะ
ที่แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่จนทำให้วัดเดือดร้อนค่ะ
คือชาวบ้านกลุ่มนี้ค่ะบอกว่าให้เปิดทางให้พวกเขาเข้าไปในวัดนะคะ
แต่ชายกลุ่มนึงเนี่ยนะคะที่อยู่ในวัดเป็นชายชุดดำแล้วก็สวมเสื้อกั๊ก
ก็จะมีลักษณะคล้ายกับเจ้าหน้าที่ค่ะก็ไม่ให้เข้าไป
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันจนโกลหนนะคะในนั้นเนี่ยมีนายอนัญชัยชัยเดชทนายความ
ในฐานะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมกับผู้แทนเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
เจ้าคณะเขตเจ้าคณะแขวงและตำรวจสนบางรักรวมอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ากลุ่มชายชุดดำเนี่ยก็ไม่เปิดทางนะคะอ้างว่าเป็นคำสั่งของวัยยาวัชกร
ที่มีอำนาจดูแลวัดทั้งหมด เพราะฉะนั้นทนายอนันต์ชัยก็เรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบว่า
คนกลุ่มนี้เนี่ยมีอำนาจที่ถูกต้องที่จะทำแบบนี้หรือไม่ค่ะ
แต่งตั้งวัยยาวัชกรโดยผิดกฎหมายนะครับเราจะทำครับ นะฮะแล้วก็แนะนำให้เขาออกไป
ถ้าไม่ออกไปก็เจอกันแค่นั้นเองโอเคนะครับจบ เอ่อข้อหาก็คือว่า
บุกลุกนะครับเราจะไปแจ้งกล่าวหาความบุกลุกนะครับเพราะว่าเขาทำไม่ชอบ
นะครับผมดูแล้วครับว่าตัวท่านเองก็พูดรู้เรื่องนะครับ
แต่ไม่รู้กฎหมาย รู้เรื่องแต่รู้กฎหมายแต่รู้ขนาดไหนผมไม่รู้
นะครับกฎหมายกฎระเบียบมันมีครับ วัด เป็นของประชาชน ไม่
ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เป็นของเจ้าอาวาสนะครับ
อย่าคิดว่าวัดเป็นของท่านนะเจ้าอาวาสไม่ใช่เป็นเจ้าวัดนะครับ
เจ้าอาวาสคือเป็นเจ้าพนักงาน เป็นคนดูแล เพราะฉะนั้น
วัดกับประชาชนต้องอยู่ด้วยกันนะครับ อ่าเราจะได้ยินว่ามีเรื่องของเจ้าอาวาสด้วย
แต่ท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
มันมาจากพระรูปหนึ่งพาเจ้าอาวาสไปจำวัดที่อื่น
แล้วก็พาองค์กรเอกชนส่งคนมาดูแลอะไรต่างในวัดแทน
คนจากองค์กรนี้ก็คือผู้ชายกลุ่มนี้ค่ะที่อยู่ในวัดนี่แหละ
แต่งกายเหมือนกับเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการมาแต่งตั้งวัยยาวัชกร
ซึ่งชาวบ้านบอกมันไม่ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ
นายอนัญชัยกับผู้แทนเจ้าคณะก็มาพบกับเจ้าอาวาสในกุฏิค่ะ
แต่วัยยาวัชกรก็ยังไม่อนุญาตให้เขาพบบอกว่าเดี๋ยวจะรบกวนเจ้าอาวาส
ชาวบ้านก็เลยไม่พอใจส่งเสียงเรียกร้องอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าอาวาสก็ยอมให้ทนายอนัญชัยกับคณะเนี่ยเข้าพบได้พูดคุยนะคะ
เจ้าอาวาสบอกว่าไม่รู้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ทราบว่าเกิดปัญหาขึ้น

ดำที่มีการมาปฏิบัติหน้าที่ในวัดช่วงที่เจ้าอาวาสไม่อยู่เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบพกวิทยุสื่อสารแต่งแต่งตัวคล้าย
มีการประกาศเสียงตามสายให้พระให้เนรให้ชาวบ้านในวัดปฏิบัติตาม
โดยบอกว่าเนี่ยเป็นคำสั่งของเจ้าอาวาสนะคะทีมงานชายชุดดำเนี่ย
มีไม่ต่ำกว่าสิบคนยืนกระจายอยู่รอบวัด
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็จะมีภาพของคนกลุ่มนี้
ยกอุปกรณ์เครื่องเสียงออกจากโบสถ์เพื่อไม่ให้ใช้เครื่องกระจายเสียงด้วยนะคะ
ซึ่งวัยยาวัชกรยืนยันบอกว่าไม่ได้ครอบงำวัดนะคะ
แต่ที่เอาทีมงานมาเนี่ยก็คือมาดูแลความปลอดภัยของเจ้าอาวาส
เพราะว่ามีการไปรายงานเท็จกันว่าเจ้าอาวาสท่านอาภาษณ์เป็นอัลไซเมอร์

คือวันนี้เนี่ยนะคะทนายอนัญชัยกับคณะก็นำหลักฐานนะคะทั้งหมดเนี่ย
ส่งมอบให้ตำรวจสนบังรักษ์เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ส่วนกรณีที่เจ้าอาวาสแจ้งว่าแต่งตั้งกลุ่มชายชุดดำมาดูแลความปลอดภัย
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเรื่องนี้ก็จะมีการตรวจสอบกันอีกครั้งค่ะ